ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ตอนที่คุณทัศนัยรายงานตัวเลขของจังหวัด

หลายคนก็อาจจะเอ๊ะว่าหายไปไหนจังหวัดนึง

ปรากฏว่าพังงานหลุดจากจังหวัดปลอดเชื้อแล้ว
เพราะว่าเจอผู้ป่วยรายแรกนะคะ
เป็นเด็กอายุแค่แปดขวบเท่านั้นเองค่ะ
เป็นเด็กที่อยู่ในพื้นที่เกาะยาวใหญ่

ก็ต้องมีการไล่ตรวจสอบคนรอบข้างครอบครัวกลุ่มเสี่ยง
ผู้ว่าออกคำสั่งฉบับที่แปดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ล็อกดาวน์เกาะยาวใหญ่เลยค่ะ
เมื่อวานนี้นายจำเรินทิพยพงธาดา
ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาออกมาแถลงข่าวนะคะ
บอกว่าพบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพัน
รายแรกแล้วเป็นเด็กชายอายุแค่แปดขวบเท่านั้นเอง

เป็นติดตอนที่ยังไม่แสดงอาการป่วยด้วยนะคะ

แล้วก็หายไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
พอไปตรวจสอบประวัติดูไทม์ไลน์ของน้องเนี่ย
น้องมีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยของจังหวัดกระบี่
ที่เดินทางไปมาระหว่างกระบี่และเกาะยาวค่ะ
ประกอบกับเพิ่งจะกลับมาจากเกาะพีพี
พร้อมกับพ่อแม่ที่ทำงานอยู่ที่นั่นด้วย

ต้องมีการสอบสวนว่ามีใครสัมผัสใกล้ชิดในครอบครัวบ้าง
นับมาแล้วเนี่ยได้เก้าคนค่ะ
แถมมีผู้เข้าข่ายที่ต้องสอบสวนโรคอีกหกสิบแปดคนด้วยกันนะคะ

จังหวัดพังงาก็เลยตัดสินใจออกประกาศฉบับที่แปดเลยค่ะ
ขอปิดพื้นที่อำเภอกเกาะยาว
ไม่ให้เรือเข้าออกพื้นที่ดังกล่าว
แต่เรือที่ได้รับอนุญาตจากทางในอำเภอกเกาะยาวเท่านั้น
แล้วก็มีการปิดตำบลเกาะยาวใหญ่
ไม่ให้บุคคลทั้งในและนอกพื้นที่เข้าออก
แต่ได้รับอนุญาตจากทางในอำเภอกเกาะยาว
ที่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนจริงค่ะ
ส่วนบุคคลในพื้นที่ตำบลเกาะยาวน้อยและตำบลพรุใน

แต่ต้องอยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่
และมีการฆาตโทษด้วยสำหรับเจ้าหน้าที่คนไหน
ที่ปล่อยประละเลยการปฏิบัติงาน
จากนี้ยังประกาศปิดร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อ
ตั้งแต่เวลาสองทุ่มไปถึงตีห้าตั้งแต่วันที่เก้าเมษายน
ก็คือเมื่อวานนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ

ผู้ว่าพังงาก็ได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ที่เกาะยาวใหญ่
ไปตรวจการทำงานของเจ้าหน้าที่และสถานการณ์ล่าสุด
ก็ไปสร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้าน
ให้ปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดในสภาวะการที่ไม่ปกติค่ะ